ดูท่านนายกก่อนท่านนายกเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมคอรมอ
เพราะว่าอันนี้รู้แล้วเป็นรถเทสล่าใช่ไหม
แต่ทะเบียนเพราะว่าวันนี้หลายคนจดจ้องรถนายก
จะเอาไปซื้อสลากกันสักนิดนึง
หมายเลขทะเบียนต้องบอกนะฮะสองขอไข่พอพานห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพนะครับ
ที่รับความสนใจจากสื่อเพราะว่าสื่อถามว่า
ทำไมท่านถึงนั่งรถเทสล่ามา ขาไม่ติดอะไรหรือเปล่า
ใช่ฮะแต่ว่าเรื่องของเทสล่าสำคัญหลายอย่างนะ
เพราะว่าทางนายกบอกว่าก็เป็นเรื่องของรถไฟฟ้า
ช่วยสิ่งแวดล้อมนายกให้ความสนใจเหมาะกับบ้านเรา
ขับได้ดีอัตราเร่งดีที่สำคัญคือตัวเองเป็นคนสูง
นายกบอกว่าสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า
ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องเชื้อเชิญเขาเข้ามาร่วมลงทุน
ส่วนการเดินทางไปจีนวันนี้ก็มีการพูดคุย
ถึงเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ
เชิญเขามาตั้งฐานผลิตที่บ้านเราเลยนะฮะ
มั่นใจว่าข้อเสนอของเราไม่แพ้เพื่อนบ้านนะครับ

ขับได้ดีอัตราเร่งดีแล้วก็

นะครับ
ก็อาจจะแข็งนิดนึง ค่ะแต่แสดงว่าเราเราก็จะได้สนับสนุนเรื่องของ

ประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางของของ Southeast Asia เลยการผลิต ตรงนี้ก็เป็นก็เป็นหน้าที่หลักของรัฐบาลที่ต้องพยายามเชื้อชวนให้เขามา
เนี่ยฮะแล้วก็นั่งรถคันนี้แหละไปประชุมกตรเหมือนกันนะครับ
ให้มาตั้งโรงงานในประเทศไทยด้วยนะฮะ

รถยนต์คันนี้น่าจะเป็นของแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินภรรยาของนายก
ถือว่าเป็นรถส่วนตัวไงเพราะท่านนายกบอกเอารถส่วนตัวมา

ใช่ส่วนการประชุมคอรมอลวันนี้นะฮะ
วาระเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ก็ต้องถามถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ หลังจากประชุมครม.ในวันนี้ถ้ามีมติออกมาผมก็ได้จะไปตรวจดูระบบ
ในเบื้องต้นฟังจากทางผู้ว่ารฟมและผู้ว่ารถไฟว่าระบบพร้อมครับ เพราะฉะนั้น บ่ายนี้นะครับประมาณสักไม่ถึงบ่ายสัก สิบเอ็ดโมงก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ เออเนี่ยฮะบอกสัก สิบเอ็ดโมงก็น่าจะใช้ได้แล้ว ค่ะ

ที่รัฐมนตรีคมนาคมเผยว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงแดง
ราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย
เริ่ม สิบเอ็ด นาฬิกา

จะเป็นการจ่ายตัวแค่รอบเดียวใช่หรือไม่

ตอนนี้การนั่งข้ามระบบยังต้องเสียสองต่ออยู่
แต่อย่าลืมว่าการนั่งข้ามระบบนั้น
ในหนึ่งวันมีผู้ใช้ข้ามสายแค่ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องใช้เวลาในการพิจารณาต่อไปนะครับ
คือถ้าผ่านคอรมอก็ดีเดย์ได้เลยนะคะวันนี้เลย
ส่วนคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ
กรณีของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์วันนี้ว่า
ยืนยันยังแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีหน้า
รัฐบาลรับฟังแล้วก็นำข้อมูลด้านต่าง

นำมาวิเคราะห์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ส่วนเงื่อนไขต่างก็จะทำให้ไม่เสียหลักการเดิม
แต่ว่ากลุ่มคนที่จะได้หรือว่าการใช้ในพื้นที่ไหนเนี่ย
จะต้องพิจารณาจากคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการ
กำลังส่งข้อมูลเข้ามาแต่ยืนยันนโยบายดังกล่าว
ต้องเริ่มหนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะฮะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะรายละเอียดยังไงเดี๋ยวรอตามกันต่อด้วย